ลังเป็นที่พูดถึงกันมากในสังคม
ในออนไลน์แล้วก็ในสังคมทั่วไป

ไปเที่ยวสถานบันเทิงแถวที่เชียงใหม่

เป็นกาดของร้านก็ดีเป็นกาดของดาราก็ดีเนี่ย

กับคุณอุ้มลักษณะกับแฟนหนุ่มด้วยใช่ไหมฮะ

มีกระแสข่าวมาว่าเป็นกาดดาราที่ไปมีปากเสียงกัน

ปรากฏว่าล่าสุดนะคะมีเพื่อนของผู้บาดเจ็บ
เขามาโพสต์เฟซบุ๊คเล่าเรื่องยาวเลยล่ะ

สถานที่ถูกทำร้ายไม่ใช่หน้าห้องน้ำนะ

ที่มาทำร้ายเนี่ยไม่ใช่กาดดารา

เพราะว่าตัวของแฟนคุณอุ้มเองเนี่ย
ก็เหมือนกับจะมีข่าวว่าเป็นหุ้นส่วนของร้าน

ของผับเนี่ยไปทำร้ายร่างกายหรือเปล่า

มีความคืบหน้าเข้ามาเพราะว่าทางด้านของโครงการ

เขาบอกว่ามีการยกเลิกสัญญาเช่าของ

เป็นที่เกิดเหตุที่มีการไปทำร้ายร่างกายกัน

เป็นลูกชายของผู้บัญชาการ
ณฑนทหารบกที่สามสิบแปดด้วยนะครับ
ซึ่งครอบครัวยืนยันว่าจะเอาเรื่อง
กับเรื่องนี้อย่างถึงที่สุดนะครับ

พลตรีวิทยาวันคาวิสัน
เป็นผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่สามสิบ

นางปุญญวัฒนาน

ก็เฝ้าดูอาการของนาย

ซึ่งเป็นลูกชายวัยยี่สิบสามปี

หลังจากถูกกาดของผับชื่อดังเมืองเชียงใหม่เนี่ย

จากใบหน้าตั้งแต่แรกที่โดนทำร้ายไปนะครับ

แต่ว่าผู้ปกครองไม่อนุญาต
เนื่องจากว่าลูกชายยังคงบาดเจ็บอยู่

ตามที่เห็นในภาพตายังคงช้ำแบบนี้นะครับ
ทางด้านของผู้บัญชาการมณฑนทหาร

บังคับใช้กฎหมายอย่างเสมอภาค
โดยขอให้ดำเนินการจนถึงที่สุดด้วยครับ

ในเรื่องของ การทำร้ายร่างกายกัน

ตัวบทกฎหมายนะครับซึ่งบังคับใช้กับทุกคนนะครับ
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนที่ใดก็แล้วแต่นะครับ
ในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยต่างๆเนี่ย
มันเป็นในเรื่องของฝ่ายกฎหมายที่ต้องดูแล
แล้วก็ ให้ มีความเท่าเทียมกันนะครับ
คดีนี้ก็คงต้องดำเนินการไปจนถึงที่สุดนะครับ
ทางด้านของนางปุณวัจจนานะครับ
ซึ่งเป็นผู้เป็นแม่ก็บอกว่าแม้ตอนนี้กาดที่ทำร้ายร่างกายลูกชายเข้ามอบตัวแล้ว
แต่ว่าส่วนตัวต้องการให้ตำรวจนำตัวในบอล
ซึ่งถูกระบุว่านายบอลเป็นแฟนกับดารา
แล้วก็เป็นคนสั่งการทำร้ายลูกชายให้ไปรับโทษตามกฎหมายด้วยครับ
ผู้ชายคนนี้บอกว่า ผู้ชายคนนี้บอกว่า
กูเป็นแฟนดารากูรวยกูจะทำอะไรก็ได้ที่นี่เป็นที่ของกู
ซึ่งตรงนี้พี่พูดคำนี้ได้ชัดเจนว่าคือคำนี้ค่ะ
แต่พวกพี่ ทั้งครอบครัวไม่ได้กล่าวว่าดาราคนไหนทำอะไรที่ไหนยังไง
เพราะว่า ลูกพี่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่ามีดารา
แต่ลูกบอกว่าได้ยินคำว่าดาราเพราะผู้ชายคนนี้บอกว่าดารา
แฟนเขาเป็นดารา ซึ่งพี่มีความคิดว่า เขาเป็นผู้ชาย
ถ้าเขาเป็นลูกผู้ชายจริง ตอนนี้นะคะ ทางตำรวจ ไปหากล้องวงจรปิด
แต่พวกคุณทราบไหมคะ กล้องหายแต่มีแต่สาย
และทราบจากบางคนเขาบอกว่าตอนนี้เขากำลังจะเปลี่ยนกล้อง
พี่อยากทราบอยากถามทุกคนในในโลกนี้ค่ะว่าถ้าเกิดเหตุอย่างนั้นขึ้นเมื่อคืน
แล้ววันต่อมากล้องหายเหลือแต่สาย ทุกท่านคงจะทราบนะคะว่ามันหมายความว่ายังไง
ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตของผู้เป็นแม่นะครับ
และล่าสุดครับทางด้านของนางสาวพานุมาตรอุดมขันติกุล
เป็นเลขานุการเจ้าของโครงการตลาดมารินพลาซ่า
นำกระเช้าเข้าไปเยี่ยมนายอิสราชนุวัฒน์นะครับ
โดยไปแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนร้านมารินสกายซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุ
โครงการตลาดมารินพราซ่าได้ยกเลิกสัญญาเช่าไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับ
ทางด้านของนายธนินเลิศอำรุงกุลอายุสามสิบสามปี
เจ้าของร้านมารินสกายก็เปิดแถลงข่าวครับ
บอกว่าตัวเขาเป็นเจ้าของร้านตัวจริง
ที่เป็นคู่สัญญาเช่ากับโครงการตลาดมารินพราซ่า
พร้อมโชว์หลักฐานเป็นใบอนุญาตประกอบกิจการ
โดยนายธานินเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และพร้อมรับผิดชอบทุกอย่างครับ
หลังเกิดเหตุก็ไปพากาดคนเดียวของร้านที่มีอยู่
ไปทำร้ายร่างกายลูกค้าที่เกิดเหตุไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวน
ส่วนคนที่สั่งกาดทำร้ายนั้นไม่ทราบเรื่อง

แต่ยอมรับว่าสนิทกับนายบอลแต่ว่าใน
ไม่ได้เป็นหุ้นส่วนของร้านนะครับ
ทางด้านของตำรวจภูทรช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่เอง
ก็ได้เชิญพยานในเหตุการณ์สามคนไปสอบสวน
โดยไม่ให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปบันทึกภาพแต่อย่างใดครับ